มาดูเรื่องของการเมืองกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าเรื่องของการประชุมผู้บริหารพัก
ประชุมคณะกรรมการบริหารการรับสมัครสมาชิกพักของแต่ละพัก

เริ่มจะมีกำหนดวันกันแล้ว

เพื่อหาบรือถึงการแก้ไขข้อบังคับ
และกำหนดแนวทางการเลือกคณะกรรมการบริหารพักชุดใหม่
โดยนายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการเลขาธิการพัก
บอกว่าจะมีการเปิดรับสมัครสมาชิกพักใหม่

จากนั้นในวันที่ สาม ตุลาคม
จะจัดประชุมใหญ่เพื่อชี้แจงแนวทางการเดินหน้าของพัก
เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่การเลือกตั้งนะครับ
แล้วก็สิ่งที่หลายคนจับตามองก็คือ
เรื่องของหัวหน้าพักไงคุณ
เรื่องของการคัดเลือกหัวหน้าพักคนใหม่นั้น
นายภูมิธรรมก็เปิดเผยนะครับว่า
คาดว่าในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมจะได้ข้อสรุป
โดยจะต้องเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์
มีความพร้อมในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน
และวันนี้คิดว่ามีคนที่เหมาะสมในการทำหน้าที่นี้แล้วนะครับ
จากคนใหม่คนเก่าวัยไหน
ทางพักก็จะดูความเหมาะสมต่อไปนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของประชาธิปัตย์เมื่อวานนี้
นายแพทย์วรงเดชกิจวิกรมอดีตสสพัก
ที่มีรายชื่อท้าชิงตำแหน่งหัวหน้าพักคนใหม่
เดินทางเข้าพบนายพิสิทธิเวชชาชีวะ
เพื่อสอบถามถึงการแก้ไขข้อบังคับ
ในการหยั่งเสียงเลือกหัวหน้าพักคนใหม่นะครับ
ซึ่งคุณหมอวรงก็บอกว่าส่วนตัวมีความพร้อมที่จะร่วมลงชิงตำแหน่งอยู่แล้ว
แล้วก็ถือว่าเป็นการทำการเมืองตามรูปแบบประชาธิปไตย

โดยวันนี้มีการพูดคุยกับนายพิสิทธิ์
เป็นไปด้วยความราบรื่นและมีการจับไม้จับมือกันนะครับ
ส่วนผลที่ออกมาจะเป็นอย่างไรก็พร้อมที่จะทำงานกับพรรคประชาธิปัตย์ต่ออย่างแน่นอนนะครับ

ก็ถ้าใครจะได้หัวหน้าพักก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นแนวทางประชาธิปไตยนะครับ
ขณะที่นายอภิษฎเวชาชีวะบอกว่าความคิดเห็นที่แตกต่างกัน
ไม่ได้ถือว่าเป็นความขัดแย้งกันภายในพัก
เพราะนี่คือการเปิดกว้างให้เกิดความเป็นประชาธิปไตยภายในพรรคนั่นเองนะครับ
ส่วนอีกพักหนึ่งพักภูมิใจไทย
นายสุภาชัยใจสมุทรรองเลขาธิการพักภูมิใจไทยระบุนะครับว่า
พักยังเสนอชื่อให้นายอนุทินชาญวิรากูลเป็นหัวหน้าพักต่อไป
และชื่อของนายอนุทินก็ถูกเสนอให้เป็นนายกรัฐมนตรีในส่วนของพักด้วย
โดยทุกคนเชื่อมั่นนะครับว่านายอนุทินจะนำพักไปสู่ความสำเร็จ
เพราะรู้จักปัญหาของประเทศเป็นนักบริหารที่มีความตั้งใจในการทำงานให้กับประเทศชาตินะครับ
ตอนนี้หลายพรรคก็กลับมามองนะคะ กลับมา ประชุมกันว่าจะบริหารภายในพรรคอย่างไรใช่ฮะ
เพื่อที่จะเดินหน้าเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งภายในต้นปีหน้า ใช่ครับ